ตำรวจบอกว่าหัวจะปวดคดีแปลกคุณตาคนหนึ่งอุ้มแมวขึ้นโรงพัก
เพราะแมวเป็นผู้ต้องหาไปรับทราบข้อกล่าวหา
เจ้าของแปลงผักไปแจ้งความไปขี้ใส่แปลงผักเขา
คุณตาก็อุ้มแมวต้องขออนุญาตคาดตาเพราะว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา
ไม่อยากจะเปิดเผยใบหน้าเดี๋ยวคนจะจำได้
นี่ดูใบหน้าสิจู่ก็กลายเป็นผู้ต้องหา
นี่คุณผู้ชมดูสิกลายเป็นเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้นที่
สพบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
นี่นะฮะเออตำรวจบอกว่าโอ้ยหัวจะปวดวันวันหนึ่ง

ลูกสาวของคุณยายเจ้าของแมว

ไปแจ้งความจับเพื่อนบ้านเพราะอะไร
เพื่อนบ้านก็เลยไปแจ้งความกลับ
เรื่องของการจอดรถขวางทางเข้าออก

ซึ่งเป็นทางส่วนบุคคลนะฮะ

ก็เลยเอาเรื่องอื่นมาแจ้งความต่อ
แล้วก็มาถามสารวัตรตำรวจบอกว่า
แล้วเรื่องนี้แจ้งความได้ไหมเนี่ยเนี่ยแมวฉันเนี่ยนะแมวแมวของ
ขี้ใส่แปลงผักไปขุดผักที่เขาปลูกเอาไว้เขามีภาพเป็นหลักฐานฉันขอแจ้งความเรื่องนี้ได้ไหม
สุดท้ายก็ไปเผชิญหน้ากันที่โรงพักเลย
คุณยายยอมรับว่าแมวเป็นแมวของฉัน
แต่ว่าทางบ้านของแปลงผักเรียกค่าเสียหายฉันห้าร้อยบาท
คุณยายบอกว่าโอ้ฉันไม่ได้มีเงินหรอกนะ

แต่ตำรวจบอกว่ายายายไม่ได้ทำอะไรยายไม่ได้ไปขี้ใส่แป้งผัก
คนที่ทำคือแมวยายจะมาติด คุณ
คุณยายจะไปติดคุกได้ยังไงก็คุณยายไม่ได้เป็นผู้ต้องหาเขาแจ้งความแมว
แมวต่างหากเป็นผู้ต้องหาเออ
ยายก็บอกอีกว่าเอ้าไม่งั้นก็เอาแมวเข้าคุกไปเลยละกัน นะ ฉันก็ ฉันก็จะอยู่กับแมวนี่แหละ เออ แล้ว ยายอะ คือให้ล่ามฉันติดกับแมว
ยายแกก็ไม่ยอมเอาเจ้าของแปลงผักที่ไปแจ้งความก็หัวจะปวดเหมือนกัน
ก็เอามาคุยกันมาไก่เกลี่ยกันสิคุณยายเอายังไง
เดี๋ยวคุณยายก็ยอมรับปากว่าจะไม่ปล่อยแมวไปขี้ใส่ผักเขาละกัน
สุดท้ายก็ลงบันทึกประจำวันก็ไม่ได้เข้าห้องขังทั้งคนทั้งแมวแหละเออ